คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราขอต่อกันที่นักแสดงสาวคนนี้บ้างค่ะ

แต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นข่าวโด่งดังนะว่าถูกครอบครัวตัดขาดไปเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ
ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งนะคะ
เพราะว่าเราได้เห็นภาพของอดีตนางเอกสาวคนนี้นะคะ

กับพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็พาทั้งคุณสามีแล้วก็ลูกชายเนี่ยไปเจอครอบครัวด้วยนะคะ

ด้วยข่าวดีค่ะคุณแจซอนเนี่ยกำลังตั้งคันลูกคนที่สองได้สามเดือนแล้ว
แต่ในข่าวดีก็มีข่าวร้ายค่ะ
เพราะว่าคุณแม่มุกดาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ว่าที่ได้กลับมาคืนดีกันเพราะว่าคุณแจซอนมาหาคุณแม่
หลังจากทราบว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการรักษาตัวค่ะ
เราเชื่อว่าตอนนี้พอครอบครัวกลับมาพร้อมหน้านะ
ก็น่าจะเป็นยาใจชั้นดีเลยแหละที่ช่วยให้คุณแม่หายวันหายคืนนะคะ
ทางบันเทิงไทยรัฐค่ะเราก็ต้องขออวยพรนะให้คุณแม่เนี่ยหายจากอาการมะเร็งลำไส้นะคะ
แล้วก็ยินดีด้วยนะคะที่ทำให้เหตุการณ์นี้นะเป็นกาวใจนะคะ
ให้ครอบครัวของคุณแจซอนนะแล้วก็ครอบครัวคุณนึกคิดนะคะใช่
ก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เห็นภาพแบบนี้แฟนยินดีด้วยอยู่แล้ว
ใช่เอาเป็นว่าภายใต้เรื่องราวร้ายๆหรือข่าวร้ายเนี่ยมันมักจะมีสิ่งดีๆแฝงอยู่นะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้กันต่อไป